ต่อกันที่พิศนุโลกครับเด็กน้อยคนหนึ่งอายุสองขวบครับ
เดินไปกับน้องหมาคู่ใจหวังว่าจะไปหาคุณตาที่สวนมะม่วง
ค่ะนะฮะแต่กลับเป็นว่าพอกลับไปบ้าน
หมากลับไปตัวเดียวน้องเนี่ยหายตัวไป
ชาวบ้านพ่อแม่ญาติพี่น้องต้องระดมกำลังในการค้นหากันหลายชั่วโมง
ไปดูภาพนาทีในการค้นหาน้องคนนี้ก่อนครับ ปั๊บเอ้ยปั๊บอยู่ไหนลูก ปั๊บ ตะโกนเรียกก็ได้ลูก กลับบ้านลูกเถอะ ปั๊บครับ ปั๊บ
เห็นไหมญาติตะโกนปั๊บเอ้ยปั๊บอยู่ไหนลูกเนี่ยตะโกนแล้วมันก็มืดแล้วอะ

ที่กู้ภัยบุรพาจังหวัดพิศนุโลกพร้อมกับชาวบ้านกว่าสามสิบคนครับ
เดินเท้าปูพรมค้นหาน้องปั๊บวัยสองขวบที่หายไปจากบ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
บ้านปากคายตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนุโลก
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี่แหละครับตั้งแต่น้องหายตัวไปนะครับ
น้องปั๊บเขาบอกว่าเดินออกจากบ้านไปกับน้องหมาคู่ใจไปหาคุณตา
คุณตาเนี่ยเดินไปห่อมะม่วงอยู่ในสวนหลังบ้านน้องปั๊บก็เดินไปวิ่งเล่นไปกับน้องหมา
มันก็อยู่ใกล้กับสวนมะม่วงนี่แหละครับนะน้องเดินทุกวันแหละ
พอใกล้ค่ำปรากฏว่าคุณตาเห็นอ้าวทำไมน้องหมาวิ่งมาตัวเดียวนะฮะ
แล้วแล้วหลานหายไปไหนคุณตาก็ร้อนใจสิฮะมันจะใกล้ค่ำ
แล้วก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานหน่วยงานกู้ภัยออกมาค้นหา
จนมืดจนค่ำก็ไม่เจอคุณผู้ชมอย่างที่เห็นตะโกนปั๊บเอ้ย
ปั๊บอยู่ในลูกตะโกนไปเรียกไปไม่มีเสียงน้องตอบเลยครับ
แต่ระหว่างเดินค้นหาอยู่เอ๊ะมันมีรอยเท้าคล้ายกับรอยเท้าของเด็กในพื้นนี่นี่เห็นไหม
น้องเดินเป็นเท้าเปล่าไปนะครับเจอแต่รอยเท้าแต่ไม่เจอตัวน้องเลยครับ
ผ่านไปหกชั่วโมงทุกคนภาวนาภาวนาคุณผู้ชมปฏิหารมีจริงครับนะฮะ
น้องอยู่ตรงนู้นนี่น้องเด็กผู้ชายน้องปั๊บเนี่ยนะฮะ
สภาพเนื้อตัวเปลือเปื้อนมอมแมมไปเลยนะฮะนี่เจอแล้วนะฮะ

น้องมีสตินะฮะไม่ได้ร้องไห้งอแงเหมือน
ทั่วไปน้องก็เดินเงียบคนเดียวนะกำลังเดินอยู่ข้างกำแพงบ้านของชาวบ้านมันก็มืดอะนะน้องมองไม่เห็นนะฮะห่างจากจุดที่น้องพัดหลงไปนู่นอะสองกิโลได้เดินเท้าไปสองกิโลครับคุณผู้ชม
นะฮะสุดท้ายนะฮะก็ประสานคุณพ่อคุณแม่ไปรับตัวน้องกลับมาสู่อ้อมกอดคุณตาคุณยายกันต่อไปทุกคนก็โล่งใจ นะฮะข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ครับอย่าปล่อยให้ลูกหลานอยู่เพียงลำพังอย่าให้เขาเดินไปไหนเพียงลำพังอย่าคิดว่าเอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวไปสวนแป๊บนึงเดี๋ยวหลานก็เดินตามมาอค่ะ อาย่าเด็ดขาด นะ เออ แล้วเด็กวัย เนี้ย สอง ขวบอะ เป็นวัยที่แบบ
ลังซุกซน อยากรู้อยากเห็น ก็เดินไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยนะพอรู้สึกตัวอ้าวหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วเออระวังด้วยนะครับ